มาเนี่ยรั้วติดกันอย่างเงี้ย เออ ทำไมฮะ
เพื่อนบ้านกันเพื่อนบ้านกันรั้วติดกันไม่รักกันนะ
มีปัญหา โอ้ ยิงกันแทน แล้วยิงกันเลยจริงๆนะคะ
คุณผู้ชมคะมันเป็นเรื่องของรั้วรั้วจริง
เหตุการณ์เกิดขึ้นเย็นเมื่อวานนี้ ครับ ถามขวัญขวัญขวัญบอกรู้
รั้วอะไรรั้วมันไงมันลุกล้ำคุณผู้ชม
เนี่ยพอตำรวจพอได้รับแจ้งเหตุนะคะก็ไปเลย
ไปที่ไหนที่นี่เลยที่อำเภอคลองหลวงปฐุมธานี
ไปถึงก็ไปเจอศพแล้วค่ะศพของนายดำรงสิริพฤกษ์อายุเจ็ดสิบสองปี
เขานอนเสียชีวิตอยู่หน้าบ้านที่คลองสี่นะคะที่ปฐุมธานี
มีแผลถูกยิงเข้าที่บริเวณหน้าผากซ้ายหนึ่งนัดแล้วก็ชายโครงหนึ่งนัดนะ

คนนี้ถูกด้ามปืนตีเข้าที่หัวค่ะ
ชื่อนายสุพศเอี่ยมปิ่นอายุหกสิบเก้าปี
ถามว่าแล้วใครก่อเหตุเมื่อกี้ขวัญบอกเพื่อนบ้าน
โอ้ผู้ก่อเหตุคือนายเอกรงค่ะ
นายเอกรงค์เนี่ยโรจนวิชัยอายุสามสิบ
เขาบอกชาวบ้านแถวนั้นช่วยกันล้อมจับตัวไว้ได้หนีไม่ทันนะคะ
ต้นสายไปเหตุมาจากอะไรขวัญบอกแล้วรั้ว
รั้วลุกล้ำที่ดินที่จริงแล้ว
เป็นปัญหาเรื้อรังที่คารังคาซังกันมาเกือบสิบปีนะ ครับ
ไม่เข้าใจเนอะสิบปีเขาแก้กันไม่ได้เนอะ
ทีนี้เขาบอกว่าบ้านคนตายมีการสร้างรั้วล้ำเข้าไปที่ดินค่ะ
ในที่ดินของคนก่อเหตุก็คือมือยิงนี่แหละ
แล้วก็มีการบอกว่าให้รื้อย้ายให้ถูกต้องแล้วนะตามแนวเขตอะไรต่าง
คือมันก็ไม่ได้มีการลื้อถอนลื้อย้ายกัน
แล้วสุดท้ายวันเลยค่ะวันที่เป็นฟางสุดท้ายเลยคือ
รั้วบ้านคนตายไปเอ็นใส่บ้านคนก่อเหตุไง
นายสุพธคนเจ็บเล่าแบบนี้นะคะว่าตอนนั้นได้ยินเสียงเนี่ยตัวผู้ก่อเหตุ
ด่านายดำรงคนตายที่เป็นลูกพี่ลูกน้องนะของเขานี่แหละ
เขาเลยบอกเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นเสียงดังโวยวาย
เดินออกมาดูก็มาเห็นแล้วอ้าวทะเลาะกันอีกแล้ว
เขาทะเลาะกันบ่อยทะเลาะกันเรื่องที่ดินเรื่องต้นไม้บ้าง
เรื่องอะไรเนี่ยรั้วไปลุกล้ำเขตจู่เนี่ยตัวนายสุพธ
เขาบอกผู้ก่อเหตุคว้าปืนออกมายิงเลยตัวเขาเองเนี่ย
เขาวิ่งเข้าไปช่วยแล้วนะแต่ถูกด้ามปืนตีหัวเหมือนกัน
จนตัวเองได้รับบาดเจ็บหลังจากนั้นพอชาวบ้านรู้
ชาวบ้านก็มาจับตัวคนก่อเหตุเอาไว้ได้ค่ะเนี่ยคุณผู้ชมสภาพหัวเป็นแบบนี้เลย
ต้องพันทั้งรอบศีรษะเลยอะ นี่ด้ามปืนตบนะ ครับ
นายเอกนรงไอเอกรงค่ะคนก่อเหตุบอกแบบนี้
เขาเป็นฝ่ายถูกกระทำก่อนปัญหาเรื่องลุกล้ำที่ดินเนี่ย
มันมีมานานแล้วมีปัญหากันมาตลอดส่วนนายสุพศคนเจ็บเนี่ยที่ถูกด้ามปืนตีหัวเนี่ยนะคะ
บอกก็มีปัญหาเหมือนกันเพราะอะไรก็เนี่ยชอบเอารถหกล้อมาจอดที่หน้าบ้านของเขา
เขาเข้าออกก็ลำบากก็เลยยิงเพราะคนตายมาหาเรื่องก่อนค่ะ
ผมไปแบบตะโกนว่าเขาอะไรเขาไม่ใช่ครับอยู่ดีเขาบอกหมั่นไส้มึงอะ
ไส้มึงอะมึงมาเลยมึงมาเลยมีอะไรไหม
เขาพูดอย่างนี้เลยเขามาท้าทายมา

แล้วตอนนั้นคนคนตายเขาอยู่ตรงตรง
ก็เห็นว่ามีพวกแล้วเขาก็เดินมาสมทบ
ที่เขามาหาเรื่องก็คือประเด็นคือหลานเขาเอารถหกล้อใหญ่มาจอด
หน้าบ้านแล้วแบบว่าเข้าออกลำบาก

ให้คุณตำรวจเล่าได้ไหมเหนื่อย เล่าเลย

หลักเขตก็มีอยู่แล้วก็ไปดู ไปดูตอนนี้ได้เลยมัน เอ็นเข้ามาเยอะ อ๋อ

เขาตั้งใจโกงแต่แรก

คนก่อเหตุในเอกรงเนี่ยปากเปลือกแตก

นี่ไงปืนที่เอกรงใช้คุณผู้ชมฮะ เนี่ยค่ะ
โอ้โหยิงไปได้ยังไงจะเรียกว่าเป็นคุณตาก็ได้นะ
ตาดำรงอะที่ตายอายุเจ็ดสิบสองนะ

ตำรวจก็ยึดอาวุธปืนขนาดจุดสี่ห้าปลอกกระสุนนะ

นำตัวผู้ก่อเหตุไปสอบสวนแล้วก็แจ้งความดำเนินคดีต่อไปค่ะ

เรื่องนี้ครับคุณผู้ชมก็มีความคืบหน้ามาด้วยครับ

จากการสอบปากคำเบื้องต้นก็อย่างที่คุณขวัญรายงานไป
คือสาเหตุมาจากปัญหาที่ดิน มีกันมายาวนานแล้วเป็นสิบปีแล้ว ค่ะ
ส่วนอาวุธปืนของผู้ก่อเหตุ ตรวจสอบแล้วพบว่ามีเลขประจำปืนนะ
แต่อยู่ระหว่างตรวจสอบทะเบียนครับเดี๋ยววันนี้จะสอบปากคำผู้ต้องหาอย่างละเอียด
ร่วมกับทนายความและผู้ที่ได้รับความไว้วางใจครับ
เบื้องต้นได้แจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา ส่วนจะนำผู้ต้องหาเนี่ยไปทำแผน
ประกอบคำรับสารภาพหรือไม่นั้นท่านบอกเดี๋ยวต้องดูก่อน
ดูก่อนว่าจะมีความเสี่ยงว่าชาวบ้านหรือว่าญาติหรือครอบครัวของผู้ตายผู้เจ็บเนี่ย
จะมาประชาธรรมหรือเปล่า ถ้าเกิดว่ามีความเสี่ยงแบบนั้น
ก็อาจจะต้องระงับการทำแผนไปนะฮะ
เรื่องของเพื่อนบ้านนี่มันเห็นมาเยอะเลยจริงนะ